ก็สบายดีครับ และสบายใจครับ วันนี้คือวันที่รอคอยครับ ความจริงคือความจริงครับ ยืนยัน รอวันนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมั่นใจครับลอตเตอรี่เป็นของผมครับ ยืนยันครับ อะไรนะฮะ ก็สบายใจก็เดินสายกลางก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเยอะแต่ยืนยันและเชื่อมั่นในความจริงคือความจริงครับลอตเตอรี่เป็นของผมแน่นอนครับ และเชื่อมั่นในความจริงครับและความดี มีมูลว่าทางครูปรีชาจะซื้อหวยมาจริงนะครับ ยังไม่ได้พิจารณาว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยจริงหรือเท็จนะครับ คือในชั้นไต่สวนมูลฟ้องเนี่ยนะครับตามแนวฎีกาที่ผ่านมานะครับ
คือแค่มีมูลเนี่ยศาลก็ประทับรับฟ้องแล้ว
ว่ามีมูลว่า ทางเขาซื้อมานะครับ

แค่นั้นก็สามารถประทับรับฟ้องแล้ว
ถ้าเกิดว่าใครใครติดตามตั้งแต่ต้นก็น่าจะรู้นะครับว่า
ทางผมยังไม่ได้เปิดเผยหลักฐานอะไรเลย นะครับ
ทางฝ่ายนั้นต่างหากที่มีหลักฐานอะไรออกสื่อมาตลอดเวลา
นะครับหลักฐานเรายังมีอีกเยอะนะครับ

สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ

ได้คดีนี้เนี่ยนะคะสำคัญมากสำคัญที่สุดเลย
ในกรณีที่ครูปีชาฟ้องเองนะคะเพื่อให้สารไต่สวนว่า
ครูปีชาบอกว่าตัวเองถูกตัวเองเป็นเจ้าของนั้นมีมูลหรือไม่
ซึ่งทุกอย่างที่ผ่านมาก่อนหน้านี้
หยุดรอคดีนี้แหละค่ะ พอหยุดรอคดีนี้เสร็จ
วันนี้ อื้อหือ ออกมาแบบนี้ยาวค่ะคุณผู้ชมปีหน้าเตรียมได้เลย
ตามกันเป็นระยะนะคะในส่วนของวันนี้เองเนี่ยนะคะ
สารประทับรับฟ้องนะคะเดี๋ยวนี้จะถามความหมายของ
ของคำทางกฎหมายจากอาจารย์ปรเมฆบอกชื่อแขกก่อนเลย
คือบอกว่าพยานโจทย์ให้การสอดคล้องต้องกัน
ก็จึงรับไว้เป็นคดีนะคะความหมายหมายความว่าอย่างไร
แล้วน้ำหนักเอ้ยถ้าไม่มีมูลถ้าเป็นไปไม่ได้
ศาลท่านจะรับไว้เหรอเพราะมันชัดเจนนี่
บางคนอาจจะคิดอย่างนั้นนะคะแต่ถ้าศาลรับก็แปลว่านั่นไง
เป็นอย่างที่ครูปีชาบอกเห็นไหมว่าลอตเตอรี่เป็นของครู
อย่างนั้นหรือเปล่าความหมายที่แท้จริงคืออะไร

วันนี้คุยกันกับรองอธิบดีอายการสำนักงานชี้ขาดคดี
สำนักงานอายการสูงสุดอาจารย์ปรเมฆอินทรชุมนุมค่ะ

ครั้งแรกที่สัมภาษณ์อาจารย์เรื่อง ลอตเตอรี่สามสิบล้านเขินๆเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
เป็น เป็นของคู่กาย

แล้วสารท่านประทับรับฟ้องเอาไว้ด้วย
แปลว่าสงสัย
จะเป็นอย่างที่ครูปรีชายืนยันมาตลอดว่าลอตเตอรี่เป็นของครูหรือเปล่าคะ

คือการไปแจ้งความการไปการไปฟ้องคดีเองเนี่ยเป็นอำนาจของผู้เสียหายที่ทำได้ ค่ะ
แต่สารจะไม่รับฟ้องจนกว่าจะได้ฟังความว่า

พยานสอดคล้องต้องกันในเบื้องต้นเนี่ย
น่าเชื่อว่า คุณครูปรีชาเป็นเจ้าของ
อย่าลืมนะศาลเพิ่งฟังความข้างเดียว

ผมยกตัวอย่างง่ายชาวบ้านจะได้เข้าใจเหมือนเราไปแจ้งความ
ใช่ไหมที่เราเคยพูดกันล่ะเราไปแจ้งความพอแจ้งความปุ๊บเนี่ย
ตำรวจก็ต้องสอบสวนเบื้องต้น พอมีพอฟังได้ว่าน่าจะมีมูล อ่า
ก็ออกหมายเรียกหรือออกหมายจับผู้ต้องหาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเต็มรูปแบบ
อันนี้ก็เหมือนกัน การวินิจฉัยของศาลนะเขาต้องฟังความทั้งสองฝ่าย
บางคดีไต่สวนแล้วสุดท้ายมีมูลสุดท้ายศาลยกฟ้องก็มี แล้วเข้าใจอย่างนี้
อาจารย์อาจารย์กำลังจะบอกว่าไม่สามารถจะแปลความได้ว่า
การที่สารรับไว้ตั้งแต่ ต้นเนี่ย แปลว่าสุดท้ายแล้วมันจะเหมือนตอน รับใช่ไหม อืมอืม อ่า
ไม่แน่ไม่แน่ อาจารย์แต่เอาอย่างนี้ เราไม่เคยอยู่ในวงการนะคะ
ก็จะถามแบบนี้แต่คดีนี้นะถ้าตามมานะมันมีคลิปเสียงออกมา
มันมีประจักษ์พยานออกมามันมีบุคคลออกมา แล้วกลับไปกลับมา
ทั้งตำรวจเดี๋ยวก่อนตำรวจพื้นที่ตำรวจ จังหวัดตำรวจภาค
แล้วมาส่วนกลางมีกองปราบมีสอบสวนกลางอาจารย์คืออันนี้

กำลังจะบอกอาจารย์ว่าคดีนี้เนี่ยต้นทางคือว่ากองปราบเนี่ย
มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องครูปีชาถึงใช้อำนาจของตัวเองครับ

ก็สิทธิสิทธิของผู้เสียหาย นะไป ฟ้องคดีเอง ตามมาตรา ยี่สิบแปด นะครับ ไปอ่าไป ไปฟ้องเอง
การฟ้องคดีเนี่ยอัยการหนึ่งคนละผู้เสียหายหนึ่งคนละ
ที่จะฟ้องกันได้ในคดีเดียวกันนะ ครับ ค่ะ
แต่คดีนี้เนี่ยพอไปดูลึกแล้วเนี่ย
ก็ปรากฏว่าตำรวจที่ไปเบิกความเป็นตำรวจพื้นที่ใช่ไหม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

ให้พนักงานสวน แล้วก็ชุดสืบสวนสอบสวนไปติดต่อกับคุณครูปรีชาก็ก็ยังไม่ได้มา
สำหรับที่เกิดเหตุสามคนเนี่ย มีคำตอบให้สังคมแล้วนะ
ศาลได้กรุณาออกหมายจับไปสองคน
เพราะส่วนนั้นคนแรก นะมีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในแผงจริง
หลังจากนั้นมาแผงที่หนึ่งมาแผงที่สองมาถึงคนซื้อปรีชา
เป็นคำให้การทั้งสิ้น ซึ่งเกิดจากความจำ
นะความจำคนเราก็คลาดเคลื่อนได้ อันนี้ยังไม่หมายรวมถึงเรื่องให้การที่เป็นเท็จหรือไม่
หลังจากแผงที่สองมามาคนซื้อ เรามีพยานหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับว่าทุกอย่างเป็นเท็จหมด

เราก็ชี้แจงไปแล้วทุกคนเนี่ยเราไม่อยากให้เขามาติดคุกติดตารางเลยนะ
ปีชาก็เป็นครูเคยมีคุณประโยชน์กับโรงเรียนกับนักเรียนที่สอน
แม่ค้าก็ทำมาหากินเป็นผู้หญิง
ถามว่ามันมีคดีมันมีเรื่องอีกเยอะที่ตำรวจต้องเอาคนมาติดคุกติดตารางไง
มันไม่ควรที่จะ เชื่อหรือช่วยกัน
เรื่องนี้เราชี้แจงไปแล้วนะ แต่เช่นเดียวกันเขาก็มีข้ออ้างต่างๆนะ
ปีชาก็อ้างว่าเรื่องนี้เนี่ย เขาเนี่ยแกล้ง
ผมต้องพูดนะจริงๆไม่อยากพูด แกล้งโทรไป
เพื่อให้ไม่รู้ว่าเขามีลอตเตอรี่รางวัลที่รางวัลที่หนึ่งอยู่ในมือ
ทั้งหมดเนี่ยโอ้โหฟังว่าเหมือนถูกสะกดจิตหมู่อะ
คือถ้าเราดูลำดับของคดีมันพลิกไปพลิกมา
แล้วก็จากการทำงานของตำรวจภาคเจ็ด
สุดท้ายแล้วต้องโอนคดีเข้ามาส่วนกลางเนี่ยนะคะ
คือจริงเป็นงานกองปราบนั่นแหละแต่ว่าสอบสวนกลางดูอยู่แล้วเนี่ยนะคะ
อาจารย์พอมาแบบนี้แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยนะคะ
กองปราบเนี่ยในกรณีที่ครูปีชาฟ้องหมวดจรูนเนี่ยนะคะ
มีความเห็นสั่งไม่ฟ้องครูปีชาจึงไปฟ้องเอง
แล้วสารประทับรับฟ้องไว้คำถามคือว่า
อาจารย์กำลังจะบอกว่าในชั้นนี้ที่ครูปีชาไปฟ้องเองเนี่ย
เป็นตำรวจภาค ที่มาไต่สวน โดยที่ส่วนกลางคือตำรวจกองปราบ
ทำงานส่วนกลางเนี่ยยังไม่ได้ขึ้นศาลเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอางี้ลำดับใหม่เดี๋ยวลำดับใหม่เดิมอยู่พื้นที่ กาญจนบุรี อืม ค่ะ
ต่อมาเนี่ยหมวดจรูนมาร้องกองปราบกองปราบเรียกสำนวนมา อ่าอ่า
แล้วได้ได้ความบางอย่างก็ส่งคืนภาค ภาคไปสอบไม่ตรงกับที่กองปราบสอบ ค่ะ
ผบตรก็เลยเรียกสำนวนกลับมา
ทีนี้ตอนส่งไปฟ้องคุณจรูญเอ้ยคุณปรีชา อัยการเขายังเขาเขาไม่ได้สั่งไม่ฟ้องนะไม่ใช่สั่งไม่ฟ้อง ค่ะ
เพียงแต่เขาบอกว่ามันไปผัวพันกับคดีทุจริต
ไม่ไม่อันนี้หมายถึงกรณีฟ้องหมวดจรูนเอ้ยโทษฟ้องครูปีชา
แล้วที่ เดี๋ยวเดี๋ยวที่ครูปรีชาฟ้องหมวดจรูญโอ๊ยงงไปหมดแล้ว ฟ้องครูปรีชา

แจ้งความดำเนินคดีทีนี้คดีนั้นไม่รู้ไปถึงไหนเรายังไม่เห็น
คือนะตอนนี้เท่าที่ตรวจสอบมานะอาจารย์คือคดีที่กองปราบมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องใช่ไหมคะ

คดีนั้นนะ ซึ่งอันนี้อยู่ในชั้นอายการ

ซึ่งอาจารย์คำถามคือว่าอันนี้ถ้าอยู่ชั้นอายการ
อายการต้องรอฟังการไต่สวนอันนี้ก่อนไหมคะ

ไม่จำเป็นเพียงแต่ว่าการไต่สวนมูลฟ้องและศาลรับฟ้องไว้มันไม่ถึงที่สุด

อายการก็อาจจะรอ จะรีบดำเนินคดีทำไมไปซ้ำซ้อนกัน

แต่อาจจะ ฟัง ก็ได้รอก็ได้
เพื่อไม่ให้มันเกิดความขัดแย้งในด้านคดี
ทีนี้เมื่อสักครู่ที่เราฟังสองเสียงเนี่ยนะคะคือตำรวจภาคเจ็ดกับตำรวจส่วนกลางนะคะ
จริงเป็นงานกองปราบแต่เมื่อสักครู่นี้ท่านธิติราชเนี่ยอดีตสอบสวนกลางนะคะครับ
คือพอเสร็จแล้วเนี่ยอาจารย์ในรอบนี้พอไต่สวนแล้วสารรับเนี่ย
เวลาขึ้นศาลจริงแล้วศาลต้องเรียกตำรวจส่วนกลางมาไหมคะ
อันนี้เดี๋ยวเข้าใจนิดหนึ่งอันนี้เป็นเอกชนฟ้องเอกชน

เพราะฉะนั้นเอกชนที่ฟ้องเอกชนมีสิทธิ์ที่จะเรียกใครมาก็ได้

แต่ทีนี้ในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง
ตัวจำเลยไม่มีสิทธิ์นำพยานบุคคลเข้าสืบ

แต่อาจใช้พยานวัตถุ
เพื่อการหักล้างความน่าเชื่อถือของพยานโจทก์ได้ อ่า
ถ้าคุณผู้ชมที่บอกว่าในข่าวนะคะที่บอกว่า

อัน นี้ของโจทก์ คือของครูปรีชาอ่าของฝ่ายฝ่ายคุณปรีชา

มันอาจจะมีหลักฐานอื่นที่อาจจะไม่ใช่บุคคล
ที่จะใช้กันในการสู้คดีกัน

ซึ่งอาจารย์จริงแล้วการพูดถึงคลิปเสียง

ที่มันออกมาเป็นข่าวเป็นระยะระยะ
ก็มันต้องดูว่าคนที่ใช้คลิปเสียงไปถาม

คือในหมู่นักกฎหมายเนี่ยเขาฟังกันวันนี้เนี่ยนะ
เขาว่าฝ่ายจำเลยถามไม่ขาด

อาจจะเป็นทนายตั้มหรือทนายสิทธา เนี่ยแหละ อ๋อ ค่ะ

จะเพราะเหตุใดเราไม่รู้นะอันนี้ไม่ก้าวล่วงเขานะแต่เขา
แต่นักกฎหมายหลายคนที่นั่งคุยวันนี้เฮ้ย

ถ้าคลิปขนาดนั้นมันควรจะถามขาด

สิ่งที่ผมกับคุณจอมขวัญพูดกันวิเคราะห์กัน

เราคนนอกเลย ไม่เกี่ยว นอกสำนวน ศาลจะตัดสินเฉพาะในสำนวน
เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่ทุกคนรับรู้รับทราบเนี่ย
ถึงแม้สารจะรู้จะทราบสารก็ไม่สามารถเอามาเขียนได้

เท่ากับว่าในชั้นไต่สวนที่จบไปนี้แล้วสารท่านรับฟ้องเนี่ยนะคะ

พยานบุคคลของฝั่ง ครูปรีชา
มีพยาน มีน้ำหนักมากกว่า

ที่ไปถามแย้งหรือแม้กระทั่งมีการใช้คลิปเสียงหรือ
ถามไม่ขาดก็เรียกถามไม่ขาด
ไม่สามารถหักล้างพยานโจทก์ในชั้นไต่สวนได้
มันเท่ากับว่าคลิปเสียงฟังไม่ได้เลยทั้งหมดป่ะค

ผมบอกคลิปเสียงผมไม่รู้ว่าเขาถามว่ายังไง
สมมุติเอาคลิปเสียงไปใช้เนี่ยคุณถามว่ายังไง
ถ้าบนผมผมมีวิธีถามแต่ขออนุญาตไม่ตอบ

เดี๋ยวจะกลายไปสอนคนอื่นคนนี้เขา
คือวิธีการถามมันต้องมีวิธีการ
ตรงนี้เราไม่พูดกันว่าจะถามอย่างไร

คำว่าถามไม่ขาดเนี่ย

หลักฐานที่ใช้ในชั้นไต่สวนไม่มีความหมายใช่ไหม

ไม่ได้แปลว่าสารท่านจะไม่ใช้เลยในการพิจารณาคดีใช่ไหม

แต่เป็นหน้าที่ของฝั่งที่จะใช้อะ
ว่าจะทำให้ศาลเห็นไหมไม่ใช่หน้าที่ศาลจะคิดเอง

ถ้าคุณถามคุณไม่ถามในประเด็นที่ต้องการ
หรือถามในประเด็นที่ไม่ใช่
มันก็ไม่มีน้ำหนักในการรับฟัง

เห็นไหมผมยกตัวอย่างอย่างเงี้ยผมยกตัวอย่าง
สมมุติว่าคุณจอมขวัญฟ้องผมและสืบพยาน
สมมุติว่าฟ้องคดีเช็คอย่างนี้

ผมอาจจะถามเรื่องลายมือเหมือนไหมอะไรไหม

คือมันต้องเขาเรียกตีถามให้ขาดหรือตีให้แตก

โจทย์ก็ถือสารถึงใช้คำว่าสอดคล้องต้องกัน

แล้วโจทย์โจทย์ก็บอกว่าเป็นคนซื้อ
แล้วก็มีตำรวจในพื้นที่
สอบสวนแล้วว่าเป็นอย่างนั้น
อาจารย์ กรณีที่
เมื่อสักครู่นี้เห็นเห็นไลน์ของรายการนะคะ
ที่คุณผู้ชมถามมาบอกว่าเอาทำไมทำไมต้องมีประกันตัวอืมครับ

กล่าวหาหมวดจรูนสองข้อหานะคะ
อาจารย์ถ้าพูดผิดบอกนะคะยักยอกทรัพย์รับของโจร
ใช่ยักยอกของตกเอาว่างั้นเถอะ
ยักยอกของตกหรือรับของโจร อ่า
คือครูกล่าวหาหมวดจรูนใช่ไหมคะ
แล้วถ้าจำได้กองปราบมีความเห็นสั่งไม่ฟ้อง

แล้วครูก็เลยไปฟ้องเอง
พอฟ้องเองเสร็จแล้วไต่สวนเท่ากับสารรับ
สารรับเท่ากับว่าข้อกล่าวหามีผลเลยทันทีถูกไหมคะ
พอรับปั๊บโดยปกติรับปั๊บศาลก็จะออกหมายเรียก
แต่ปรากฏว่าจำเลยไปปรากฏตัวที่ศาล

ไม่เขาไม่ได้นัดจำเลยมาฟัง

เพราะการไต่สวนมูลฟ้องเป็นเรื่องระหว่างโจทก์กับศาล
ทนายปกติเขาไม่พาจำเลยไปฟัง

แล้วก็ไปมอบตัวแล้วก็ทำประกัน
สมมุติถ้าวันนี้ไปไม่มีเงินประกัน

เหรอ ต้องขังก่อนนะ
วันนี้ลุงจรูนเหรอถ้าสมมุติไม่มีเงินประกันนะ

ก็เป็นจำเลยแล้วสารอาจจะขังเลย

ใช่ไหมเพราะฉะนั้นโดยหลักทั่วไปเนี่ย
การไต่สวนมูลฟ้องเป็นเรื่องระหว่างโจทก์กับศาล ค่ะ
โจทย์จะต้องทำให้ศาลเห็นว่าคดีฉันมีมูล
คดีนี้มูลคดีมันอยู่นิดเดียว
ว่าคุณครูปรีชาซื้อจริงหรือไม่

ว่าน่าเชื่อว่าครูปรีชานี่ซื้อหรือไม่

สารบอกว่าสอดคล้องต้องกัน
น่าเชื่อว่าเป็นผู้ซื้อ อ่า
ทีนี้อาจารย์ที่เราคุยกันมาเนี่ยนะคะ

แม้ว่าณตอนนี้ที่สารท่านรับฟ้อง
จะไม่ได้หมายความว่าสุดท้ายผลคดีจะเป็นอย่างไร
ยัง ยังไม่มีใครรู้แล้วครับว่า
ว่าสารจะวินิจฉัยในตอนสุดท้ายตอนจบว่ายังไง
เพราะดูแล้วเนี่ยเมื่อกี้เราดูคลิปใช่ไหม

สุดท้ายคงอ้างพวกนี้เป็นพยานกันเต็มศาลไปหมดเลย

กลายเป็นว่านอกจากชาวบ้านทะเลาะกับชาวบ้าน
กำลังจะชี้ให้เห็นมาตรฐานการสอบสวนระหว่างภาคกับกองปราบ

เราจะปิดท้าย แหม ด้วยเสียงอีกหนึ่งท่านซึ่ง

ร้อยตำรวจโทจรูญ สอบพยานไปห้าปาก
เขาเชื่อว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรม
ไม่ได้รับความเป็นธรรม รูปคดีมีความสลับซับซ้อน
กีฬามีแพ้ มีชนะ มีเสมอ
แต่เรื่องนี้มีแพ้มีชนะไม่มีเสมอ

อาจารย์ก็มีแต่เจ็ดสองหกแต่ข้างหน้ามันไม่ถูก

เหรอ เออ

อาจารย์เดินอยู่สนามบินน้ำนะวันนี้ไปกันมา
ไม่ได้ไป แหมอยากถูกจะแย่

อาจารย์ กำลังตื่นเต้นกันนะเห็นไหมต้นขั้วส่งไปให้ดูเนี่ย

เราไปเก็บไว้ที่ไหนรู้ป่ะมันเราซื้อเยอะเกินไงปีงวดนี้
มาไว้ให้อาจารย์ แล้วเลขตัวนี้มันอยู่ที่อาจารย์น่ะ เหรอ
แต่ไม่รู้เราไปซุกไว้ไหนไงหาไม่เจอ
เราว่าเราถูกรางวัลที่หนึ่งนะแต่ไม่มี
เออหมอ
มันจริงๆหรือเปล่า เนี่ยเพื่อน เนี่ยแผงของไอ้พัดเพื่อนกัน
เห็นไหม ส่งไปให้แล้ว เออจริง ผมถูกรางวัล
คลิปนะคะมีการใช้คลิปในชั้นไต่สวนแต่ไม่รู้ว่า
ใช้คลิปไหนบ้างแล้ว ไม่รู้อันไหนยอมรับไม่ยอมรับอ่านะคะ อ่า ครับครับ
แต่ว่ามีการใช้แล้วก็เสียงที่ว่าคล้ายเนี่ยอาจารย์ ขออีกทีนะ
เพราะวันนี้ศาลรับฟ้องคำถามคือว่าในการต่อสู้กันในชั้นศาลอย่างเต็มที่เนี่ยนะคะ
ตกลงคลิปมีน้ำหนักมากหรือน้อยกว่าพยานบุคคล
คือ มันแล้วแต่ว่าเราจะใช้ยังไง
ถ้าคลิปอันนั้นเอาเข้าไปแล้วคนที่ถูกถาม หรือยอมรับว่าเป็นเสียงเขา ก็มีน้ำหนัก
แต่ถ้าเขาไม่ยอมรับ มันก็ต้องหาหลักฐานอื่นมาพิสูจน์ ว่าเป็นของเขาจริงหรือไม่
และไม่ใช่หน้าที่ผู้พิพากษาที่จะฟังแล้ว บอกว่าใช่หรือไม่อืม
เป็นหน้าที่คนที่ใช้นั่นแหละต้องทำให้ศาลท่านเห็นได้ว่า หลักฐานเชื่อได้
คือการว่าความเนี่ยนะ ในฐานะว่าความมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบันเนี่ยนะ
และสี่สิบกว่าปีแล้วเนี่ยเราพูดคำเดียวเราต้องทำให้ศาลเชื่ออย่างที่เราเชื่อ
แต่ถ้าเราทำให้สารเชื่อทำฐานให้เชื่ออย่างที่เราเชื่อไม่ได้
พยานหลักฐานที่เอามาก็ไร้ความหมาย คือเราจะไปคิดเองไม่ได้บอกโอ้โหเนี่ยใครเขาฟังเขาก็คิดอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ดุล ดุลพินิจ ดุลพินิจของ ศาลเป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะในศาลไม่ใช่หน้าที่ของผู้พิพากษานะคะอ่า อ่า
แล้วศาลสงสัยเขาก็จะถาม แต่ว่าโดยปกติท่านผู้พิพากษาท่านไม่ถามให้ใครได้ประโยชน์ อ่า ค่
ถ้าถามให้ใครได้ประโยชน์ จะถูกมองว่าเป็นผู้ที่ไม่ทรงไว้ซึ่งความยุติธรรมถูกไหมอ่า
เพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยศาลเขาจะนั่งเฉยๆฟัง แล้วก็จด เท่านั้นแหละ อืม
คือทำให้ศาลเชื่ออย่างที่ตัวเองเชื่อได้หรือไม่ล่ะ

อันนั้นเป็นหน้าที่ว่าถ้าสมมุติคุณจะใช้คลิปต้องทำให้เห็นได้ว่าอันนี้มีน้ำหนัก
พิสูจน์ให้ได้ว่าเขาคือคนที่อยู่ในศาล กับเสียงนี้ ครับ ครับ อ่า
อาจารย์ถ้ายันเรื่อยแล้วแบบพิสูจน์ไม่ได้สักทีพิสูจน์ไม่ได้สักที
ก็อาจจะแพ้ก็ได้ในการใช้หลักฐานนี้ถูกไหม
ใช่ ใช่ ใช่ไหม
แต่ผมบอกไงมันยังไม่จบมันยังมีพยานทั้งสองฝ่าย
กองปราบก็ยังอยู่ใช่ไหมของภาคก็ยังอยู่
ท่านกิติพงศ์ก็ยังรู้สึกไม่รู้เบิกความป่ะอาจจะไม่ได้เบิกความ

อาจจะ มีมีพนักงานสอบสวนคนเดียวมั้งที่ไปเบิกความ อ่า ค่ะ
อาจารย์ในส่วนของการสู้คดีหลังจากนี้ต่อไป
ทุกคดีจะรอคดีนี้คดีเดียว อย่างสมบูรณ์แล้ว
เพราะประเด็นมันมีอยู่แค่นี้เอง
ประเด็นอยู่แค่ว่าคุณครูปีชาซื้อจริงหรือไม่

ไอ้ส่วนว่าไปอยู่ที่จรูนอย่างไรนะ
ไม่ต้องพูดแล้วเขาเป็นคนครอบครอง
เพราะฉะนั้นอาจจะเก็บได้เองหรืออาจจะรับมาจากคนอื่น
แต่ว่าผมให้สังเกตนิดนึงเป็นความรู้กับประชาชนทั่วไป
เหมือนกับเวลาอายการเขาฟ้องนะนะ
ลักทรัพย์หรือรับของโจร

เขาจะบอกเลยเมื่อวันที่ตอนนั้นมีคนร้ายรักทรัพย์ไป

แล้วต่อมาสิ่งของที่ถูกลักไปไปอยู่ในความครอบครองของนายแดง
เพราะฉะนั้นนายแดงเนี่ยอาจจะเป็นคนร้าย
หรือมิฉะนั้นก็รับของโจร
ถ้าแปลง่ายๆนักกฎหมายเข้าใจว่า
ไม่มีพยานเห็นว่านายแดงเป็นคนลัก
รู้แต่เพียงว่านายแดงครอบครองของกลาง
คดีนี้ก็ใกล้เคียงกันนะ
ถ้าฟังอย่างนี้ถ้าฟ้องข้อหาเขาฟ้องข้อหาอะไรนะ
ยักยอกของตกหรือรับของโจร

นั่นแสดงว่าถ้าเรามองในแง่กฎหมายนะ
ในประเด็นที่หนึ่งเลยเนี่ยก็หมายความว่า
ไม่มีพยานยืนยันว่า
คุณจรูนเนี่ยเป็นคนยักยอกของตก
แต่รู้แต่ว่าของมันตกและไปอยู่ในความครอบครองของคุณจรูน
คุณผู้ชมที่อาจารย์ไล่เรียงมาให้ฟังเนี่ยนะคะ

เพื่อเพื่อพิสูจน์ว่าที่ครูปีชากล่าวหาหมวดจรูน

อันนี้คือการแจ้งความนะคะคุณผู้ชมและที่ทางกองปราบมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องนะคะ
แล้วก็ตอนนี้อยู่ชั้นอายการนะคะในระหว่างนี้เนี่ยครูก็เลยไปฟ้องเอง
และสารท่านก็ประทับรับฟ้องในวันนี้แล้วด้วยนะคะแต่มันยังมีคดีอื่นๆอีก
คดีคดีเริ่มต้นเลยคือคดีแพ่งซึ่งคดีแพ่ง รอคดีอาญาคดีแพ่ง
ที่อาจารย์เคยสอนไว้ อ่า ก็ต้องรอผลผลจากคดีอาญาก่อน
คดีแพ่งตอนนั้นที่ฟ้องเรื่องของเงินกันอะ
เรียกเงินคืนเรียกเงินจากสลากคืน
แล้วก็ระหว่างนั้นก็ ก็ไต่สวนชั่วคราวขออายัดเงินไว้ที่ธนาคาร
อันนั้นน่ะล่ะ อ่า แต่ทีนี้พอมันมีคดีอาญาอันนี้หยุด อ่าอ่า ครับหยุดต้องรอ
แพ่งต้องหยุดแต่ทีนี้คดีอาญามันมีการฟ้องกันอีกหลายคดีนะคะ
คดีอาญามีทั้งที่ฟ้องหมวดครูปีชาฟ้องหมวดจรูญใช่ไหมคะฟ้องนะคะ
แล้วก็หมวดจรูนฟ้องครูปีชาเจ๊ พัดเจ๊บ้าบิน อ่า อ่า
มีครูฟ้องหมวดจรูนทนายสิทธา อะอันนี้ก็ มี อืม อืม อืม
แล้วก็เรื่องของคดีอีก อีกซีกหนึ่งที่ไปเกี่ยวข้องกับอดีตผู้การ
จริตคดี ทุจริต ก็รอ กันอยู่ อันนี้ ก็มีอีกเซตหนึ่งอันนี้ยังไม่บอกแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเยอะ
อะอันนี้ก็มีอีกเซตหนึ่ง ซึ่งอาจารย์ ฮะ ครับ
คดีนี้เป็นคดีหลักของทุกคดีไหมคะ ใช่
สมมุตินะสมมุตินะถ้าสมมุติออกมาว่าลอตเตอรี่เป็นของครูอ่า
หมวดจรูนนั่นแหละ เนี่ยจะใช้ข้อหาใดก็แล้วแต่ไปเอามา
แพ่งรู้เลยเป็นของใครเงินเป็น ของใคร อ่าแพ่งก็ชนะไปเลย
แล้วที่ครูฟ้องหมวดจรูน อันนี้ที่จรูนฟ้องครูปรีชาก็ยกไปโดยอัตโนมัติ
โดยอัตโนมัติทีนี้มันจะมีผลไปถึงกรณีของผู้การ
อันนั้นต้องแยกออกไป อันนั้นต้องแยกออกไป
ไม่เกี่ยวกับว่าลอตเตอรี่เป็นของใครมันเกี่ยวกับว่าผู้การใช้อำนาจหน้าที่
ต่อหมวดจรูนอย่างไร อ้าวแต่ แต่อ้าว ไม่ดิ แยกสิแยกสิแยกแยกก่อน
ถึงแม้ว่าจะฟังว่าลอตเตอรี่เป็นของครูปรีชา
แต่การที่ผู้การเรียกเขาไปที่บ้านคำถามว่ามันถูกต้อง
เป็นการปฏิบัติหน้าที่ชอบหรือไม่
เพราะเราเถียงกันตั้งแต่ทีแรกเราวิจารณ์กันตั้งแต่ที่แรกว่า
ทำไมไม่ไปเรียกที่โรงพักทำไมไปเรียกที่บ้าน
แล้วใช้อำนาจอะไรที่จะไปบอกเขาเอามาครึ่งหนึ่ง
ถ้าบอกเอามาครึ่งหนึ่งมันอาจจะใช้อำนาจหน้าที่โดยไม่ชอบ
หรือปฏิบัติหน้าที่แล้วมันก็ไปโยงกับคดีตำรวจอีกสองสามคน
สวปเองร้อยเวรเองที่มันอีลุงตุงนัง
กระบวนการนั้นแยกไปต่างหาก แม้จะแม้จะพันกันแต่ตรงนั้นน่ะ
ก็ก็ดำเนินต่อไม่ได้ถ้าพยานหลักฐานมันพอ
เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นซีกของว่าลอตเตอรี่เป็นของใคร
ซีกนี้จะไม่พัวจะไม่พัวพันและส่งผลไปถึงกรณีเรื่องของการตรวจสอบ การปฏิบัติหน้าที่ ไม่ไม่ครับ อ่า

ซึ่งคือเมื่อการปฏิบัติก็เรื่องหนึ่งว่าเขาเป็นเจ้าของจริงหรือไม่ก็ไม่รู้ล่ะ
แต่ว่าถ้าการไปสั่งให้เขาแบ่งเงินอย่างนี้ไปพบอย่างนี้
ถ้าทำอย่างนี้สั่งให้ตำรวจไปสอบอย่างนี้
เก็บอันนั้นลอตเตอรี่หายนั่นก็อีกเรื่องหนึ่ง อะงั้น
งั้นถูกแล้วที่เรายังไม่พูดเรื่องนี้เพราะเดี๋ยวมันเป็นอีกยวงใหญ่มาก ครับ

คือเอาอย่างนี้นะอาจารย์คนตามข้างนอก

แต่ฟังแบบนี้นี่สงสัยของครูแง่แง่อะ
ถ้าไม่มีมูลสารจะรับได้ยังไง

ไม่กล้าพูดอะไรพูดได้บ้างเนี่ยตอนนี้
กลัว ไปหมดแล้ว ไม่มันก็พูดได้ก็พูดได้เราเราเราไม่ได้บอกว่าศาลวินิจฉัยผิด
หรือว่าการใช้พยานหลักฐานแล้วสารมองในมุมอย่างไร
เราไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดนะครับ
ครูปีชาอาจจะบอกนี่ไงว่าสารบอกว่าของฉัน

เพียงแต่พยานหลักฐานในขณะนี้
สอดคล้องต้องกันน่าเชื่อว่าครูปรีชาเป็นคนซื้อ
เห็นไหมมันต้องสตาร์ทอัพตรงไหน
สตาร์ทอัพที่ครูปีชาเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ ก่อน

คือการสู้ระหว่างครู กับหมวดจรูนเนี่ย ชุดหนึ่ง กับ อ่า จุดหนึ่ง
ไม่ว่าจะเป็นพยานบุคคลหรือ ว่า หลักฐานคลิปเสียงก็แล้วแต่ ครับ ครับอ่า

อย่าลืมว่าภาคเจ็ด กับกองปราบ ชี้ ชี้ คนละด้านกันนี่ คดี นี้ คดีนี้

คือทีแรกผมไม่ติดใจแต่ติดใจตรงที่ว่า
มีตำรวจคนหนึ่งไปเบิกความอย่างนั้นด้วย
แล้วผมเชื่อว่าถึงเวลาสืบพยานกันเต็มรูปแบบเนี่ยนะ
สู้กันอย่างสุดกำลังลบเลยเนี่ย
ผมว่าเขาก็ต้องเอากองปราบมา
แล้วผลสุดท้ายเนี่ยคดีนี้มันจะชี้ไปเห็นถึง
ศักยภาพการสอบสวนของแต่ละฝ่ายด้วย
จริงมีคำถามไม่รู้ตั้งคำถามได้เปล่า
ว่าถามก่อนนะจะตอบหรือไม่ตอบ
คุณจอมขวัญไม่ไม่ถามมาไม่มีอะไร

ถามเถอะไม่เป็นไรถามด้วยความบริสุทธิ์
ใช่คืออย่างนี้ถ้าสมมุติมันมีมันมีชุดการเปรียบเทียบระหว่าง
การสอบและผลสอบของภาคเจ็ด
กับการสอบและผลสอบของกองปราบ

ก็ต้องเอาไปอ้างในศาลอยู่ แล้ว ไม่กำลังจะบอกว่าคดีนี้มันเปราะบางมากเลยนะคะ
หมายถึงว่าผลที่ออกมา อาจจะถูกตีความ ใช่ใช่

เพราะว่าพยานที่ไปไต่สวนนี่เป็นตำรวจในพื้นที่
แล้วถ้าแล้วถ้าผมเป็นหมวดจรูนเนี่ย
สืบพยานผมก็ต้องอ้างกองปราบนะ
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว

กองปราบทำงานยังไงภาคเจ็ดทำงานยังไง
มันอาจจะเป็นการเดิมพันระหว่าง
ท่านกิติพงศ์เงามุกกับท่านไมตรีหรือเปล่า

แต่ว่าอันเนี้ยเป็นมหากาพย์ที่น่าสนใจ
ใครอย่าบอกนะว่าคดีนี้ไม่ไร้สาระ

วันนี้เราได้เรียนรู้จากเรื่องจริง

การนำเสนอข้อเท็จจริงต่อศาล การสอบสวนระดับภาคกับระดับประเทศ
ใหญ่ไหม ตอนตอนแรกไม่ได้คิดมุมนี้เลยค่ะ อ่า
ไม่ไม่ได้นึกถึงเลย ไม่รู้ว่าต้องมองด้วย ใช่ไหมล่ะ
ต้องมองเพราะว่า เพราะลืมไปเลยว่าเอ๊ะ
อ้างตำรวจแต่ละแต่ละท่านมาได้ ในคดีอ้างมาได้ ได้ ได้
เพราะเป็นการฟ้องระหว่างระหว่างเอกชนต่อเอกชน
เขาจะ อ้างใครก็ได้ อาจารย์ ย้ำสุดท้ายเดี๋ยวช่วงหน้ามา
สุดท้ายนะคะว่าถ้าวิธีการสู้คดีลักษณะนี้เขาเคยสู้กันแบบไหน
สุดท้ายคือตอนนี้เนี่ยกรณีที่กองปราบเคยสั่งไม่ฟ้อง ครับ
จนครูต้องไปฟ้องเองเนี่ยนะคะแล้วก็ รอความเห็นอัยการอยู่
ตรงเนี้ยก็ต้องหยุด หรือไม่ต้องหยุด ผมว่า ผมไม่รู้
หยุดก็ได้ไม่หยุดก็ได้แต่ถ้าผมแต่ถ้าผมเป็นเป็นเจ้าของสำนวนนะครับ
ผมหยุดหยุดรอดู เพราะไปฟ้องกันเดี๋ยวก็แย้งกันอีก
ในเมื่อสารบอกอย่างนั้นแล้วเราจะไปสั่งไม่ฟ้อง
หรือเราสั่งฟ้องทั้งที่สำนวนเป็นอีกอย่าง
อะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ในสำนวนเนี่ยกองปราบเขาเสนอหลักฐานมาว่า
ไม่ฟ้องเพราะอย่างนี้ แล้วเราก็ไม่ฟ้องตามกองปราบ
ก็ไปแย้งกับศาลกระบวนการยุติธรรมต้องพึงสังเกตซึ่งกันและกันด้วย
ไม่ใช่ว่าเฮ้ยอายการจะฟ้องศาลก็ว่าไปอย่างอายการว่าไปอย่าง
มันก็เกิดความไม่น่าเชื่อถือเพราะฉะนั้นในขณะนี้
เมื่อศาลเดินไปถึงตรงนั้นอัยการยังไม่ทันสั่ง
โดยปกติเราก็อาจจะรอรอดูที่ว่าถึงที่สุดแล้วเป็นยังไง
มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรเพราะคดีเรื่องเดียวกัน
ใช่ไหมคดี เรื่องเดียวกัน ใครฟ้องก็ได้ อ่า อัน และอันนี้ คือคดีเป็น คดีครอบคลุมอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ไหมคะ คุณผู้ชมเดี๋ยวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
เวลาเขาสู้คดีกัน แหมจะว่าอย่างนี้เป๊ะก็ลำบากนะคะ
แต่คล้ายแบบนี้ เขาจะสู้กันแบบไหน
เอาเท่าที่อาจารย์นี่แหละ สี่สิบกว่าปีที่ว่าเนี่ย ครับ
เคยเห็นไหมเขาสู้กันแบบไหนสักครู่ค่ะ
อืม เออ คดีมันเป็นไปแล้วนะแม่ไม่ใช่ของเล่นนะ
ทุกคดีแหละเพราะเสียเงินทางนั้นแหละ มันต้องเสีย
ไม่งั้นก็ไม่ ได้ แต่มัน ไม่น่าเป็นคดีไงมันเรื่องมันไม่น่าเป็นคดี อืม
คือเรื่องไม่น่า เป็นคดีได้ ยังไงถ้าเกิดไม่น่าเป็นคดี เรื่องว่าผิดอะไรเงี้ย
ก็คือลอตเตอรี่ต้องเป็นของเรานี่ลอตเตอรี่มันไม่ได้เป็นของเรา
ก็ใช่ไงก็ซื้อ ของไม่ได้ของ นั่นแหละ ก็ คือพ่อ ไม่ได้ ซื้อไง
พ่อเนี่ยไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ฉบับนี้ พ่อเนี่ยไม่ได้ซื้อมานะ
ใครบอกพ่อซื้อ ถ้าซื้อมันก็ต้องเป็นของเราแล้วดิ
มันต้องอยู่ในมือพ่อแล้วสิ ก็คือลอตเตอรี่เราไม่ได้ซื้อ
แต่เราจะต้องทำให้เป็นซื้อไง นึกออกปะ อืม
ถ้าซื้อพ่อก็ต้องเอามาแล้วไง ทีนี้เราไม่ได้ซื้อ
ทีนี้เรื่องมันทำให้เราต้องซื้อเหมือนตกกระไดพลอยโจรอะ อืม
ถ้าเราไม่เอาอะไรเลยก็คือตอนนี้เราก็ต้องต้องคิดว่า
สรุปว่ากูไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่ก็คือจบก็ต้องไม่เอา
แต่เราดันไปเอาจะไปเอาให้ได้ไง มันก็ต้องลำบากไง
ถ้าวันนั้นพ่อตั้งใจซื้อมามันก็ได้มาแล้วแหละ เพราะเห็นมันแพง
เขาก็เลยไม่ได้ตั้งใจซื้อ โอเคจ้ะเดี๋ยวไปรับลูกครับ
ย้ำว่าไม่ใช่หน้าที่ของใครเลยอืม
เสียงเป็นของใครเชื่อได้หรือไม่เป็นหน้าที่ของแต่ละฝ่าย
ที่จะสู้กัน ให้ ศาลเห็น ไปสู้ กัน ใครจะใช้อันนี้ก็ต้องไปหาพยานหลักฐานประกอบ
อ่า หรือซักถามคนที่เกี่ยวข้องให้ชัดแจ้ง อ่า
ใช่ไหมศาลไม่สนใจหรอกถ้าคุณเอามาเปิดลอยๆแล้วไม่ถามอะไรเลย
ศาลก็ไม่ฟังแปลว่าอะไรล่ะ ถูกไหมอย่างสมมติถ้าผมสู้คดี
ผมเอาเทปมาระหว่างผมคุยกับคุณจอมขวัญผมสนทนากันเรื่องใดเรื่องหนึ่ง
ผมมาถึงวางให้ศาลดู ศาลก็ถามแล้วทำไมอะ แล้วคุณจอมขวัญไม่รับ
แต่ถ้าคุณจอมขวัญไม่รับผมต้องซักให้รับ แล้วต้องขยับให้ใช่
แต่ถ้าไม่ขลับไม่ขยับ ไม่มีผล ไม่เกี่ยวใดๆทั้งสิ้นชัดไม่ชัด
เป็นหน้าที่ของคนที่สู้กันอาจารย์ อาจารย์เราเราเคยมีคดี ไหนไหมคะคนที่อ้างพยานหลักฐานนั้น
ใกล้เคียงมากกับคดีนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องลอตเตอรี่ก็ได้นะ
แต่แบบที่ใกล้กันมากแบบนี้เคยมีไหมคะ?
มีคดีอัดเทปเนี่ยมันมีคดีอัดเทปจนมีคำพิพากษาศาลฎีกาว่าอัดเทปแล้วไปใช้
และศาลก็วินิจฉัยว่าเมื่ออีกฝ่ายหนึ่งยอมรับว่าใช่
แต่อ้างว่าเอามาใช้โดยไม่ถูกต้อง ศาลก็ฟัง อ่า
ท่านก็ฟังมีฮะมีคำพิพากษาฎีกาคือไปแอบอัดเทป
ศาลก็บอกว่ามันไม่ใช่เป็นการละเมิดสิทธิ์แต่เป็นการหาพยานหลักฐานที่มันมีอยู่แล้ว
มีคำพิพากษาฎีกาอยู่เรื่องหนึ่งเรื่องของการอัดเทปไปฟังกันคล้ายๆกันเลยนะ ค่ะ
คือทั้งหมดมันไม่ได้อยู่ที่เสียงว่าใช่หรือไม่ใช่
แต่มันต้องฟังประกอบกับพยานหลักฐานอื่น สภาพแวดล้อมเรียงลำดับ นะ อืมอืม
อาจารย์ ที่คาราคาซังอยู่มันมีคดีที่ที่กองปราบสั่งไม่ฟ้อง
แล้วก็อยู่ในชั้นอายการซึ่งยังไม่ได้มีความเห็นออกมา

เพราะมันลักษณะเดียวกัน ลักษณะการแจ้ง ความการฟ้องกันอ่าน่าจะต้องรอรอ
คือมันเป็นคดีเดียวกันสมมุติสมมุตินะอายการสั่งไม่ฟ้อง
ส่งไปให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอาจจะแย้งก็ได้
ไม่แต่อันนี้คือถ้าสมมุติคดีนี้
เริ่มต้นแล้วเนี่ยนะคะคือในส่วนนั้นอายการ

แล้วแต่ถ้าสมมุติอายการเขาพิจารณาแล้วเขาเห็นด้วยกับคำพิพากษาคำสั่งของศาลที่สั่งให้มีมูล
อายการก็อาจจะยื่นการจะสั่งฟ้องและยื่นคำร้องขอเข้าร่วมเป็นโจทย์ในชั้นต่อไป

แต่ว่าเพื่อความเรียบร้อยของกระบวนการยุติธรรมเนี่ยนะเราเราคงไม่ขัดแย้งกันถึงขนาดนั้น
เราเคยมีคดีเอาผมยกตัวอย่างให้อย่างคดีเรื่องหนึ่ง
เรื่องของคุณหมอผัสพรนึกออกไหม อัยการไม่ฟ้อง ค่ะ
อายการยังไม่ทันสั่งฟ้องเพราะสอบสวนเพิ่มเติมแต่สุดท้ายเนี่ย
ฝ่ายนู้นก็ฟ้อง ฟ้องเสร็จปุ๊บอัยการขอเขาร่วมเป็นโจทก์ก็ได้
ถ้าเห็นด้วยถ้าไม่เห็นด้วยก็รอหรือจะสั่งไม่ฟ้อง
แต่ปกติเราจะไม่เราจะมาสั่งไม่ฟ้องเราจะไม่สั่งไม่ฟ้องหรอก
ถ้าคดีอยู่ในศาล ใช่ไหม โดยมารยาทโดยมารยาท อื ม
จะไปย้อนแย้งกันให้มันเสียเวลาทำไมก็เก็บคดีนั้นไว้
การฟ้องหรือไม่ฟ้องเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้คดีของเขาเสียหาย
อาจารย์เอางี้อาจารย์ดิฉันจะถามอาจารย์ จะตอบแค่ไหนแล้วแต่ ครับครับ
คือถ้าทรงมาแบบนี้นะคะสิ่งที่คุณผู้ชมได้ได้รับรู้ตั้งแต่ตอนที่เป็นข่าวดัง
ครับ แรกๆเลยเนี่ยนะคะก็คือว่ามีตัวละครในข่าว เยอะด้วย อืม อืม
อันนี้เรายังไม่รวมว่าใน ในระยะที่สองมีตัวละครซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจนะ คะ อืม
สังกัดสพสังกัดจังหวัดสังกัดภาคและตำรวจส่วนกลางสังกัดกองปราบ
แล้วถัดมาอีกซึ่งอันนั้นอาจจะมียิบยิบย่อยๆที่เป็นตัวละครที่ขึ้นมานะคะ
ท่านสองท่านก็แล้วแต่และก็มีคลิปเสียงที่ออกมาเป็นระยะ
ซึ่งสุดท้ายไม่รู้สุดท้ายในศาลใช้กี่คลิปแล้วนะ

คำถามคืออันไหนที่น่าจะสู้กันในศาลแล้ว ใช้อย่างชัดเจนที่สุด
ฝั่งของคุณครูปีชาตอนนี้เขาก็สบายใจ
พยานหลักฐานที่เขาใช้เนี่ย อ่า
เขาอาจจะเติมความสมบูรณ์ของพยานหลักฐานนั้น
เพื่อให้ฟังว่าเขาเป็นคนซื้อมา
ประเด็นของครูปีชาพิสูจน์แค่นั้นซื้อมาแล้วหาย
ส่วนไปพิสูจน์ว่า ครูจรูญไอ้คุณคุณจรูญได้มาอย่างไรเนี่ยเรื่องเล็กละ

ค่ะ ถ้าพิสูจน์ได้ว่าหายจริง จรูญลำบาก
แต่จรูนเองเนี่ยผมฟังดูนะเขาก็ต้องเอา
เขาก็ควรจะใช้คลิปเสียงที่เขามีอยู่
ใช้ตำรวจกองปราบใช้ตำรวจสอบสวนกลางเป็นพยานหลักฐาน
ก็สู้กันตรงนี้ผมต้องบอกผมเป็นห่วง
สุดท้ายมันจะกลายเป็นการวัดมาตรฐานของตำรวจในการสอบสวน
แล้วคดีนี้ ไม่รู้เนี่ย ผบตรนั่งอยู่ฝั่งไหนล่ะที่เห็นน่ะ
ใช่ไหมมันก็ต้องทำความเข้าใจกันตรงนี้
แต่ไม่เกี่ยวนี่อาจารย์ อืมแต่
เพราะสุดท้ายสู้กันในศาลอยู่ดีไม่ใช่เหรอคะ ถูกถูก
แต่มาตรฐานการสอบสวนไง เพราะสุดท้ายมาสมมุติว่าตอนจบ
ศาลบอกว่า ภาคเจ็ดเหนือกองปราบอะไรจะเกิดขึ้น

อาจารย์มันจะถูกตีความแบบนั้นเลยเหรอคะคดีนี้?
คดีเรื่องเดียวกันทำไมสอบสวนออกมาต่างกัน
เออ แล้วทีนี้จะเชื่อใครล่ะ
เหมือนคดีเรื่องหนึ่งที่พี่น้องฆ่ากัน
เราฟ้องว่าพี่น้องสองคนอยู่ด้วยกันคนหนึ่งอยู่คนหนึ่งตาย
ในการพิสูจน์หลักฐานเขาก็บอกว่า
ทางกองพิสูจน์หลักฐานก็บอกว่าถูกฆ่าตัวตาย
นักนิติเวชคนดังก็บอกว่าฆ่าตัวตาย
แล้วก็สืบกันไปสืบกันมานะครับ
สุดท้าย ศาลก็พูดอยู่คำนึงแหละ
ต้องยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้ผู้ต้องหาไป
อาจารย์แต่ว่า เอาจากประสบการณ์อาจารย์ค่ะ
คือถ้าดูทรงคดีเป็นแบบนี้
สิ่งที่จะเป็นตัวตัดสินได้เลยเนี่ย
คือการสอบของตำรวจด้านใดด้านหนึ่ง
หรือการพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าเสียงในคลิปเสียงมันใช่คนที่อยู่ในข่าว
ต้องพิสูจน์ข้อเท็จจริงทั้งหมดคลิปเสียงอย่างเดียวก็ไม่ใช่

มันต้องมีไงคือเรื่องนี้ถ้าจะทำคดีกันจริงทั้งสองฝ่าย
ต้องเรียงลำดับตั้งแต่ต้นมาเลยทีละตอนทีละตอนทีละตอนทีละตอน
แล้วก็เพื่อให้เห็นว่าการสอบสวนของกองปราบเนี่ยก็ไม่ถูกต้อง
ภาคเจ็ดดีกว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกกองปราบดีกว่าภาคเจ็ดไม่ได้เรื่อง
แล้วคลิปเสียงใช่หรือไม่ใช่หรือมีการตัดต่อหรือต่อเติม
แล้วเรียงลำดับไม่ถูกต้อง ไม่เชื่อมโยง
ข้อเท็จจริงไม่เชื่อมโยงกันทั้งระบบอันนั้นก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งเนี่ย
อาจารย์ดูทรงแล้วประมาณกี่ปีคะจบ
คือผมว่าปีหน้าเนี่ยศาลชั้นต้นน่าจะเสร็จนะแต่พยานคงเยอะ นะ
แล้วก็ปีหน้าเนี่ยอาจจะสารชั้นต้นตัดสิน
แล้ว อีกปีหนึ่งก็ศาลอุทธรณ์ตัดสิน แล้วอาจ จะอีกปีหนึ่งศาลฎีกาตัดสิน อาจารย์เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ปี เดี๋ยวนะ

ปีหน้าสารชั้นต้นจบเหรออาจารย์ ควร
คือสารเดนิสของศาลเขามีระบบที่จะเร่งคดี
เขานัดสืบปึ๊ก ชุดหนึ่งอย่างอย่างยกตัวอย่างเราไม่เกี่ยวกันนะ
เขาสืบโจทย์ชุดหนึ่งสี่ห้าวัน

เพราะฉะนั้นศาลเขาจะถามก่อนคุณมีพยานกี่ปาก

วันนี้คุณจะใช้พยานบุคคลเท่าไหร่
ที่จะรับรองคลิปรับรองเอกสารรับรองข้อเท็จจริง
น่าจะฟังสักก็

เขาบอกมีพยานสี่สิบปาก

อันนั้นก็จะเป็นฝั่งโจทย์นั้น
ดูประมาณว่าถ้าเอาแบบนั้นก็สี่
รวมตำรวจด้วยก็ประมาณสักสี่สิบห้า นะฝั่งนี้ก็มีอีก ทั้งปอทโอ้ยผมก็เวียนหัวเหมือนกันนะ ค่ะ เออ
แต่คิดว่าสามสี่ สามสามน่าจะจบไหมอาจารย์
น่าจะจบ คือคือคือมันยาก
ปีนี้มีคนจะถูกลอตเตอรี่หลายหลายสิบล้านไปหลายคนแล้วนะ มัน
มันยากตรงที่ว่า ศาลจะเสนอข้อเท็จจริงให้จบในศาลชั้นต้น ค่ะ
อันนี้นะที่ เราเคยคุยกันนะ บางคดีเนี่ย อ่า ค่ะ
อย่างคดีน้องนักข่าวที่ประจวบข้อเท็จจริงในศาลก็ไม่เสนอจำได้ไหมที่เราเคยคุยกัน
อันนี้มันต้องเสนอข้อเท็จจริงในศาลชั้นต้นนี้ให้จบ
เพราะสารอุทธรณ์ศาลฎีกาจะไปรับสารภาพเหมือนคดีคุณชาลิตหรือจะไม่ได้แล้ว
เพราะฉะนั้นศาลชั้นต้นเนี่ยยาว แล้วคดีนี้ถ้าเขาส่งไปท่านอธิบดีภาค
ก็คงจะให้ความสำคัญที่ต้องเร่งรัด นะผมก็คิดว่าสักปีหนึ่งน่าจะจบ อืม
ส่วนศาลอุทธรณ์เนี่ยก็ว่ากันอีกศาลอุทธรณ์ในปกติพอเรายื่นอุทธรณ์เนี่ย
อุทธรณ์ก็จะนัดฟังคำพิพากษาเขาต้องมีกำหนดในระยะเวลาให้แล้วเสร็จ
อาจจะหกเดือนแปดเดือนนี่คือตัวชี้วัดของเขา
อาจารย์ในระหว่างในระหว่างสู้กันของศาลชั้นต้นเราเราต้องตามไหมหรือไม่ต้องละ

ก็ ถ้าเสนอข่าวก็เสนอได้แต่ว่าไอ้การที่เขาพูดกันในศาลเนี่ย
เราเอามาพิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้ วันนี้สิ่งที่เราพูดเนี่ย อ่าอ่า
เราพูดจาก หน้าข่าว ใช่ไหม ว่า ศาลตัดสินอย่างนี้กับของเก่า อืม กับของ เก่า ค่ะ
ก็อยากให้ผู้ชมเนี่ยติดตามตอนต่อไปนะยิ่งกว่ารามเกียรติ์อีกนะเรื่องนี้
หลายชุดค่อยดูสถานการณ์พลิกไปพลิกมา
ผมว่าถ้าถ้าเราจำได้เรตติ้งที่เราคุยกันเนี่ย
เราไม่แพ้บุภเพสันนิวาสนะ

คือเพราะฉะนั้นอันนี้คือถ้าถามว่ายาวไหมก็เรียกได้ว่ายาว

แต่ว่าไม่ได้ยาวเกินไปถ้าคนอยากจะติดตาม
นั่งฟังผมอยากให้ทุกคนนั่งฟังดูเหตุและผล
เรื่องนี้มันสอนให้เห็นถึงวิธีการ

อาจารย์เมื่อสักครู่นี้อาจารย์พูดถึงคดีเสือดำ

เดี๋ยวแปะไว้ให้คุณผู้ชมก่อนนะคะคดีเรื่องเสือดำเนี่ยนะคะ
ได้ยินข่าวมาไม่รู้มีอะไรพลิกหรือเปล่า

เราไม่ยุ่งกันในศาลเขาแต่เราดู

มี ไม่หรอก ไม่ ที่ที่ที่ถามอาจารย์แบบนี้คือจะฝากอาจารย์
เดี๋ยวเราจะคุยเรื่องนี้กันด้วยนะคะ อ๋อ

แต่ว่าข้อเท็จจริงในศาลก็ สืบยัง ไงเราไม่รู้เราไม่รู้โอ้คุณไม่ได้อยู่แล้ว อ่า
แต่ว่าช่วงปลายปีเราจะเราจะดูด้วยว่ามีคดีไหนบ้าง

เพื่อให้คุณผู้ชมได้สบายใจนะคะ ว่าหลายๆคดี ติดตามติดตาม
ยังอยู่ในการติดตามของไทยรัฐทีวี

เราฝากอาจารย์ปรเมฆตามอีกที
เดี๋ยวเรามาช่วงปลายปีค่ะอีกหลายคดีทีเดียว
แต่ว่าคดีเสือดำได้ข่าวมาว่า
มันมีอะไรพลิกหรือมันมีอะไรแปลกๆหรือเปล่า

คุณเขมสอนและคุณภาคภูมิค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ